เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
คุณผู้ชมครับของเล่นกับเด็กๆเนี่ยเป็นของคู่กัน
ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย ของเล่นก็ครองใจเด็กๆมาตลอด
แต่วันนี้แดนจะพาไปชมของเล่นที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดเด็กๆเท่านั้นนะครับ
ขนาดผู้ใหญ่อย่างผมยังรู้สึกสนุกและตื่นเต้น
เพราะแดงกำลังจะพาไปอาณาจักรของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
สำหรับคนที่ชอบของเล่นของใช้ของสะสมนะครับผมต้องมาที่นี่เลยนะครับ
เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นอาณาจักรของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ที่นี่จะมีของเล่นเยอะขนาดไหนอลังการขนาดไหน มาดูกันเลยครับไป
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ร้านนี้น่าสนใจมาก
มีของพรีเมียม งาน pre-order เยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่าครับ

โอเคครับทุกคนผมอยู่กับคุณยูนะครับ เจ้าของร้าน You Product ครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่ลงมาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อะไรยี่ห้ออะไรบ้างครับ
ส่วนมากเนี่ยร้านของผมเป็นสินค้าประเภทงานปั้นหรือสตาจู้ครับ

ซึ่งยี่ห้อเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อมากทั้งไซโชพามวันหรือไม่ว่าจะเป็นงานคนไทยก็มี

อันนี้ถือว่าไม่ใช่ของเล่นนะเป็นของสะสมซะมากกว่า

ราคาล่ะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่

บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็ชิ้นที่แพงที่สุดล่ะครับ
แพงสุดก็คือเกือบแสนเลยก็มี เกือบแสนเลยครับ
ชิ้นนี้เป็นงานคุณไทยครับมูลค่า แปดหมื่นห้าพัน บาท
เขาชอบตัวละครทศกัณฐ์แล้วเขามาดีไซน์ในรูปแบบไหน
มันดูทันสมัยดูล้ำขึ้น
ใช่ครับผม อันนี้จะเป็นสเกลที่ใหญ่จะเป็นสเกลหนึ่งต่อสอง
ย่อส่วนจากตัวจริงมาครึ่งหนึ่งนะครับ

ตัวนี้อยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ครับ

สำหรับคนที่ไม่รู้แตกต่างกันยังไงครับ
โมเดล figure ก็คือโมเดลที่สามารถขยับได้ อ่าฮะ

อันนี้ก็จะเป็นงานญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทหารนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนาซีนะครับผม
เป็นแบบว่าพวกการบินอะไรพวกนี้นะครับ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

ราคาเฉลี่ยแล้วพวกนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
สตาร์ทอยู่ที่ สี่พัน กลางๆ
โอ้นี่เลยนะครับผมอันนี้คือ

เกราะสยามนะครับโอ้โหสวยมากเลยนะ
โอ้โหพี่ถังครับร้านนี้โอ้โหไทยแลนด์จริงๆ

นะครับ ขอบคุณมากที่ให้ผมมาทัวร์ร้านนะครับผม
แบบเห็นแล้วอยากได้ทุกอย่างเลย

คุณผู้ชมครับของเล่นของสะสมที่นี่เยอะจริงครับ
เดินกันจนเพลินลืมเวลาเลยครับ
เพราะมีของหลากหลายให้ได้ดูได้เลือกซื้อ
จะมาเป็นครอบครัวหรือถ้ามาคนเดียว
ก็สามารถมาหาเพื่อนที่นี่ได้เลยครับ
คุณตั้มสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตั้มครับโอ้โหร้านนี้ของเล่นก็เยอะเหมือนกันเลยนะครับ

ของที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ของทางบันไดนะครับ บันได จะเป็นแบรนด์ของทางญี่ปุ่นส่วนมาก
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวใช่ไหมครับ

ตอนนี้ทุกอย่างนะครับสองภาษาหมดแล้ว
ตอนนี้เนี่ยก็คือกันดั้มดังขนาดที่ทุกอย่างต้องแปลเป็นสองภาษาแล้วนะครับ
คุณตั้มครับแล้วสมมติว่าของเล่นผมพัง
เช่นสมมติว่าผมมีพวก Figuarts อย่างเงี้ยแล้วก็
ทางร้านเองเนี่ยเราก็จะรู้จักกับพี่ก้าอยู่แล้ว
คุณก้าเขาจะเป็นคนเรียกว่าอะไรดี

ช่างซ่อมของเล่นนะครับอาชีพแบบนี้ก็มีด้วยนะครับผม

โอ้โหดีมากเลยนะครับเพราะว่าของเล่นแต่ละชิ้นเนี่ย
ถือว่าเป็นของรักของหวงของเจ้าของอยู่แล้วนะครับผม
ตอนนี้ผมอยากเจอช่างคนนี้มากเลยนะครับว่า
เขาซ่อมของเล่นยังไงแล้วก็เขาซ่อมของเล่นแบบไหนบ้าง

ได้ฟังแบบนี้แล้วแดนก็ไม่รอช้าเลยครับ
ไปตามหาช่างซ่อม action figure กันเลยดีกว่าครับ
โอเค ห้องนี้แหละครับที่เขาบอกไว้
คุณก้าวสวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหของเล่นเยอะ

อันนี้ก็จะเป็นของสะสมหลักของผมนะฮะ
นี่โอ้ของโปรดผมเลยครับพวกซูเปอร์ฮี

หรือ Figuarts ครับอันนี้ อันนี้Figuarts โอ้แล้วอันนี้อะไรครับน่ารักจังเลย

อันนี้ทำสีไหมครับ เพราะว่าดูไม่เหมือนกับต้นฉบับเท่าไหร่

ก็เลยทำสีเพิ่มให้มันดูเงาดูมันหน่อยขึ้น

เพราะตอนช่วงปี๕๔น้ำมันท่วมใช่ไหมครับ
ระหว่างที่ที่ย้ายของอพยพขึ้นที่สูงครับ
ก็หยิบหยิบขึ้นมาก็ไปเจอเอาหัก
แล้วแบบมันคาใจอะผมก็ แบบเฮ้ยโหไม่ได้แล้วหัก อ๋ อ
แล้วก็เอออยู่บ้านไม่มีอะไรทำ ลองซ่อมครับ

พอกลับมาเราก็มาส่องดูว่าว่าเฮ้ยเขาซ่อมยังไง อ่าปรากฏผมก็เห็นมันมีคราบขาวๆอะนะฮะก็เลยอ๋อ ติดกาวตาช้างแค่นี้เองเหรอ อ่า อ่า ผมก็เลยแบบลองลองดูแล้วก็ลองแบบถอดสลักอะไรมันออกฮะเอาออก มาแล้วก็ ลองติดกาวตาช้างแล้วก็ต่อต่อกลับเข้าไปก็เออ อ่าอ่าอ่า
แค่นี้ อ๋ อ แค่นี้ได้ ฮะแต่ว่าก็ก็ ไม่ไม่ใช่

ที่ทั้งซ่อมของหักหรือชิ้นส่วนหลุดแล้ว
ให้สวยใหม่กว่าของเดิมอีกด้วยครับ
สร้างฉากจำลองของเหตุการณ์ ฉากประกอบเล่าเรื่อง ซึ่งเหมาะในการนำโมเดลมาวางถ่ายรูปได้อีกด้วยครับ
คุณกล้าครับงานส่วนมากที่ทำเนี่ยมักจะแบบซ่อมให้คนอื่นใช่ไหมครับ
มีงานไหนที่ภูมิใจแล้วก็เก็บไว้กับตัวไหมครับ
มีฮะ อ่าแต่อันนี้ไม่ได้เป็นงานซ่อมจะเป็นงานทำสีครับ อย่างเช่นอย่างเช่น
Design character มาจากไซอิ๋วฮะ
เป็นคนทำขายครับอ่ามันมีหลุดเข้ามาในไทยบ้าง แล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งเขาให้ผมทำสีให้ ครับ
พอทำสีเสร็จลูกค้าเขาก็บอกว่า
คุณกล้าลองเอาไปเอาไปโพสต์ในเพจเขาสิ
ผมก็ไปลองไปโพสต์ในเพจเขาปรากฏว่าเขาชอบ

ผมก็เลยแบบเก็บไว้เองตัวหนึ่ง
แล้วอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น limited ของคุณกล้าที่ทำไปนะ
ถามหน่อยอย่างเช่นอะสมมุติว่าจอยพังอย่างเช่นตัวนี้นะครับหัว เข่าพัง ครับผม ฮะ
ถ้าตัวเนี่ย ตัว ตัวนี่คิด สี่พัน ครับ
อันนี้มันต้องพ่นพ่นหลายรอบเราต้องลงสีเงินก่อน
แล้วเอาเคียแดงมาทับอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเคลือบทับอีกทีหนึ่ง

ถ้ามันมีอะไรที่มันแบบตั้งขึ้นมาด้วย
อย่างเช่นอันนี้ครับผมอันนี้
ประมาณพันพันสองประมาณประมาณ
คิดว่าจะทำเป็นช่างซ่อมของเล่นแบบนี้อีกนานไหมครับ
ก็ก็คงทำไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าเรา จะไม่ไหว ทำไป เรื่อยๆนะ
มันมีความสุขนะ ตอนตอนเด็กๆเนี่ย
ดีโอมันก็หาดูยากเราจะเห็นแค่จากภาพนิ่ง
จากสิ่งพิมพ์อะไรพวก เนี้ย พอมันมีโอกาสได้ได้เจอ พวกเนี้ยฮะอ่า ฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็แบบมันเหมือนมันเติมเต็มความความฝันวัยเด็กเรา
ผมเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วเดี๋ยวอนาคตคงมีของเล่นให้มาซ่อมเพียบเลย
โอ้ยินดีครับยินดีครับผม นะครับผมคุณก้าขอบคุณมากครับ
นอกจากทำให้ช่างภาคภูมิใจแล้วนะครับผม
จะทำให้คนที่ได้รับของเล่นกลับไปเนี่ยมีทั้งรอยยิ้ม แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้กลับมา
เพราะว่าของเล่นที่พังไปแล้วเนี่ยจะได้เหมือนกับมีชีวิตใหม่แล้วกลับมาเป็นสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะ
ทำให้ผมรู้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็ตาม
ถ้าเรารักแล้วเราใส่ใจในสิ่งที่เราทำเนี่ยผลงานก็จะออกมาดีแบบที่คุณก้าเขาทำครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โห Thailand